คุณเจนนี่เทียนโพสต์วันค่ะ
นาฬิกาว่าแพงแล้วนะคะเธอราศีเจ้าสาวจับค่ะ
ขนาดที่แบบว่าโอ้โหหลายคนทักว่าสวยขึ้นนะคะแต่หลายคนก็เมาส์มอยว่า

ปากพี่เจนนี่คือแบบว่าเก่งนิดนึง

ก็เป็นการเตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวนี่แหละค่ะ
ก็โอ้โหมีหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดงานแต่งหกชุดนะคะ
ป้ายประจำตระกูลฝ่ายชายคุณมิกกี้ณป้อมเพชร
ก็จะเอามาใช้ในการ์ดด้วยแล้วก็จะใช้ในงานแต่งด้วยนะคะ

เออเขาก็ยังไม่พูดถึงขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่าทีมเนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่ทะเลาะกัน
เพราะว่าเป็นคนแบบว่ารสนิยมเดียวกันเลยค่ะ
ไปฟังรายละเอียดทั้งหมดจากว่าที่เจ้าสาวคุณเจนนี่เลยค่ะ
ไม่ได้คิดเป็นธีมอะไร
อะค่ะเอาเอาเหมือนกับเอาอะไรที่เราชอบหลายอย่างมารวมกันเองแล้วมันเป็นงานที่เจนนี่กับมิกกี้แบบทำกันเอง
ด้วยไม่ได้จ้างแบบ wedding planner อะค่ะ ว่าที่บ่าวสาวจะตีกันบ่อยคู่เรามีไหมคะ เออเขาตามใจเรายังไง เจนนี่ไม่เคยตีกันเลย
นิยมเหมือนกันนะคะแล้วก็เหมือนกับความคิด

ก็เมาส์สัมภาษณ์นี้ว่าพี่เจนแบบหน้าตึงนิดนึง ช่วงช่วง

เมาส์นี่เราเป็นรายการที่เขาเมามากเลยนะคะ

ไม่รู้ไปทำอะไรบ้างแต่ก็สวยขึ้นอีก

ที่บอกว่าวันที่เขาลงรูปจะแต่งงาน

ก็เลยเป็นประเด็นนักข่าวใจกล้าท่านหนึ่งนะคะ

ตกลงคริสหอวังจะได้มาหรือเปล่า
ไปฟังเจนนี่ตอบเลยดีกว่าค่ะระเบิดลงเธอ พูดเลยค่ะ
มาก เตรียมชุดเพื่อเจ้าสาวอะไรกันยังไง list ค่ะว่าแบบ เป็นหนึ่งในแก๊ง เจนสุดาเป็นคนทำ ก็ เจนไม่อยากเจนไม่อยากเอ่อ
หยิบยกขึ้นมาให้เป็นประเด็นนะคะพี่ขอไม่
ตอบตรงนี้นะคะ แต่มาร่วมงานไหมคะอยู่ในรายชื่อ ยังไม่ ทราบค่ะยังไม่ได้ list ทุกคนออกมาไม่อยากพูดแล้วให้มันเป็นหัวข้อให้คนสองคนมานั่งแบบนั่นกันเองเอาเป็นว่าให้มันเป็นเรื่องแบบ

ไม่ชวนทำไมเจนนี่ใจร้าย
ระด้วยก็ขอพูดแบบธรรมะเข้ามาแทรกนิดนึง ค่ะก็ว่ากันไป ค่ะ ตึงรบกวนขอ sound effect หน่อย